แต่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้แกล้งคุณแม่ด้วยการปลอมตัวเป็นท่อแอร์ค่ะแล้วจะ

แปลกๆอะไรมาโผล่อะไรอย่างนี้ แม่ก็จัดแจงบ้านไปสักพักท่อแอร์มันขยับเข้ามาใกล้แม่เรื่อยๆ แม่งงแล้วเกิดอะไรขึ้นมันขยับมาได้ยังไงใครดันมา แต่สุดท้ายสุดท้ายเนี่ยขยับ เออ เออเออ อา
ไปเห็นต่อหน้าต่อตาแม่รู้แล้วแบบนี้โดนแกล้งชัวร์แม่เลยป้าบไปให้หนึ่งที แน่นอน ป้าบมีคนแน่ ทุบซะท่อแอร์ร้องดังอักเลย ท่อแอร์สั่นเลยนึกว่าจะจบไม่จบไงท่อแอร์เอาคืนสูบร่างแม่เขา
ไปเลยทีเดียวโอ้โหแกล้งแม่กันแบบนี้ ฮากันไป
แต่จะบอกว่าช่องนี้ช่องนี้เขาทำแบบคลิปแกล้งคนในบ้านอยู่แล้ว
เออก็ดูกันไปสนุกสนานเห็นไหมเราดูเรายังขำเลย
นะคะดูไปอย่างไม่เครียด
มันดูเหมือนสัตว์ประหลาดเหมือนกันนะ